เริ่มกันที่เกมอุ่นเครื่องค่ะระหว่างไทยกับจีนเมื่อวานนี้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
แม้ว่าสุดท้ายจะแพ้ไปนะคะแต่ว่ามิรานรายวัชก็บอกว่า
ที่จะแก้ไขเพื่อที่จะลุยสองรายการใหญ่ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
เจอกับทีมชาติจีนนะคะอันดับที่เจ็ดสิบสามของโลกก็แข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เกมนี้เทียสินแดงดาชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์สามนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนลงสนามค่ะ
นาทีที่ สามสิบสี่ นะคะ จีนขึ้นนำค่ะจากอู่เล่ยค่ะ ตามเข้าไปซ้ำลูกยิงนะคะ
จีนนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นเกมต้องล่าช้าในครึ่งหลังค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ
และในช่วงครึ่งหลังทีมชาติไทยก็ส่งสารัชอยู่เรนนูรูนศรียานเกมแล้วก็มานูเอลทอมเบียลงสนาม
และมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะในจังหวะโต้กลับนะคะ อู่เลยตัดบอลเข้ากลางก่อนที่จะยิงค่ะ
แล้วก็ไปฉลับสารัชอยู่เย็นโค้งเสียบเสาเข้าประตูไปให้จีนขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะคะ
ซึ่งในช่วงท้ายเกมค่ะศศลักษณ์ไหประโคนนะคะก็เปลี่ยนตัวลงมาแทนอดิศักดิ์อดิศรพรหมรัตน์นาทีที่ แปดสิบ
มีลุ้นทำประตูถึงสองครั้งด้วยนะคะสำหรับศศลักษณ์ค่ะจากการหลอกกองหลังจีน
แล้วก็ยิงนาทีที่ แปดสิบแปด แล้วก็ยิงไกลอีกครั้งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะคะ แต่ทำได้เพียงแค่หวาดเสียวเท่า
นั้นจบเกมค่ะจีนก็เลยบุกมาชนะทีมชาติไทยไปสองประตูต่อศูนย์เก็บสถิติชนะไทยแมตช์ที่ยี่สิบสี่จากการพบกันทั้งหมดสามสิบแปดนัดด้วยกันค่ะ
จากต้องการเน้นผลการแข่งขันแต่ว่าในอนาคตผู้เล่นหน้าใหม่เหล่านี้ก็ยังมีโอกาสกับทีมชาติไทยต่อไปนะคะ
เช่นเดียวกันกับผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ได้ติดทีมชาติชุดนี้เหมือนกัน
จากนี้ค่ะก็จะรีบปรับข้อบกพร่องนะคะก่อนที่จะแข่งขันสองรายการใหญ่

มาต่อที่เมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินกันบ้างนะคะ
ก็บอกว่ารู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันในวันนี้นะคะ
เนื่องจากว่ารูปเกมของจีนไม่ได้เหนือกว่า
หากทำได้ก็คงทำทุกวิถีทางไม่ให้ฝนตกลงมาค่ะ
คือจีนไม่ได้ดีกว่าเราเลยคือแบบ
คือจีนเขาแบบไม่ได้ดีกว่าเราอะ
คือเราสมควรเป็นผู้ชนะแต่เราก็

ถ้ามีคาถาเสกฝนไม่ให้ตกได้ก็คงจะดีครับผม

มาลำบากกับพวกเราที่ตากฝนเสียค่าบัตร
ก็คือพวกผมก็จะพยายามพัฒนา
นัดหน้า หรือทัวร์นาเมนต์หน้าอะไรเงี้ยคือจะพยายามทำให้แฟนบอลแบบมีความสุขกับคุ้มค่าในการดูแล้วก็ จะไม่ได้เสียใจในภายหลัง

ก็จะมีเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะเพื่อที่
จะเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกอาเซียนคัพนะคะคาดว่าน่าจะอุ่นเครื่องเกมเย่าหนึ่งนัดและก็เยือนหนึ่งนัดกับทีมจากทวีปเอเชียด้วยกันค่ะ